เพราะตอนนี้เนี่ยประชาชนมีการสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ
จากที่จะมีประชาชนจำนวนมากไปรอที่จะถวายสักการะพระบรมศพ
ตามเส้นทางที่จะเคลื่อนขบวนพระบรมศพแล้วก็มีคนถามว่า
ถ้าจะไปถวายบังคมพระองค์ท่านเนี่ยจะไปที่ไหนอย่างไรได้นะครับ
ตอนนี้เนี่ยสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนทั่วไปนะครับเข้าไป
ถวายส่งน้ำหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศที่ศาลาสหทัยสมาคม
ในพระบรมมหาราชวังนะครับซึ่งจนถึงขนาดนี้
ก็ยังคงมีประชาชนเข้าไปถวายส่งน้ำกันอย่างต่อเนื่อง
เราจะไปติดตามจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
บรรยากาศที่สาราสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
ประสบนิกรทั้งชาวไทยและต่างชาติต่างสวมใส่ชุดสีดำ
เพื่อเดินทางมาปักหลักรอส่งน้ำถวายหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเป็นจำนวนมากนะครับ
ภายหลังจากสำนักพระราชวังประกาศให้ประชาชนเข้าถวายน้ำส่งพระบรมศพและคณะบุคคลสำคัญต่างๆ อาทิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางมาพร้อมด้วยภริยาและคณะรัฐมนตรีครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
นายอลงกรพลบุตรรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
รวมถึงเอกอัครราชทูตประเทศต่างก็ได้ร่วมเดินทางมาไว้อะไรด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งบรรยากาศในวันนี้นั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจและอาลัยต่อการจากไปของพระองค์ท่านครับ
จนถึงขณะนี้ยังคงมีประชาชนเดินทางมาส่งน้ำถวายหน้าพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยจนถึงขณะนี้แถวต่อยาวไปจนถึงท้องสนามหลวงแล้ว
และภายหลังจากนั้นจะปิดพิธีการส่งน้ำพระบรมศพในเวลา สิบสี่นาฬิกา
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเคลื่อนขบวนพระบรมศพเข้าสู่พิธีในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ